เมื่อวานฟังข่าวนี้แล้วสลดใจมากเลยอะ
ศพทารกเหลือแต่กระดูกแล้วไปแช่ไว้คุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นผลมาจากพ่อ
เป็นพ่อวัยใสอายุ๒๐
บอกทำใจไม่ได้ลูกคนแรก
แล้วเมียมาแท้งเนี่ยก็เลยขอเก็บเอาไว้ก่อนฮะ

ศพทารกเหลือแต่กระดูกนะครับห่อผ้าแช่ตู้ไอศกรีม
เอาไว้เนี่ยในบ้านของนายวิรัติประพาพันธ์
นะครับในพื้นที่ตะบนวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
สอบประคำนางศรีน้อยประพาพันธ์

ซากทารกเนี่ยนะฮะที่เจอเนี่ยเป็นลูกของเบนจรงสุคลรส

หลานชายไปชอบกับผู้หญิงอายุสามสิบเอ็ดแล้วก็มีลูกด้วยกัน
ต่อมาหลานชายอุ้มศพทารกมาหาเธอที่บ้าน
บอกว่านี่เมียผมแท้งลูกอายุคันได้หกเดือน
แพทย์ก็เลยผ่าออกมาให้แล้วก็มอบศพนะ
ให้เอากลับมาทำพิธีทางศาสนา
แต่หลานชายอ้างบอกว่ายังทำใจไม่ได้

ก็ขอฝากศพไว้ที่บ้านก่อน
จากนั้นก็ไปซื้อนี่ฮะตู้แช่แบบนี้
เหมือนตู้แช่ไอศกรีมตู้แช่ขายน้ำแข็งยูนิคอะนะ
คือแช่ศพทารกเอาไว้นะครับครบหนึ่งเดือน
พอถามหลานว่าเออทำทำศพลูกยัง
ทำแล้ว อ๋อทำแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจเลยบอกทำแล้วอ๋อ
กระทั่งลูกชายอีกคนมาเปิดเจอศพฮะ
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมด
เพราะจากการตรวจสอบประวัติพบว่า
นายเบนจรงสุคลรสเนี่ยขณะนี้ถูกจำคุก
อยู่ที่เรือนจำกลางเชียงใหม่ข้อหารักทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็แฟนสาวอายุสามสิบเอ็ดก็โดนด้วยนะ
แต่ว่าประกันตัวออกมาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
เนื่องจากเธอเป็นผู้ป่วยจิตเพศ

ตำรวจเชิญตัวแฟนสาวของนายเบนจรงมาให้ข้อมูล
ยืนยันว่าเธอเนี่ยนะเสียใจลูกก็เสียชีวิตในท้องในคัน
โรงพยาบาลนครพิงก็ผ่าเอาลูกเธอออกให้เมื่อห้ามีนาคมสองพันหกสิบสามนู่นน่ะ
นะ เออแล้วมอบศพให้สามีเป็นคนดูแล ปีหนึ่งแล้วเหรอ
ส่วนเธอบอกเธอจิตใจสภาพย่ำแย่
คือหมอก็เลยแนะนำบอกคุณอย่าดูสภาพลูกเลยนะ
คุณต้องรักษาสภาพจิตใจนะ
เธอก็เลยไม่ได้ดูไม่ได้เห็น
ไม่ได้รู้ว่าสามีจัดการศพหรือเปล่า

หลังจากนี้จะขอรับศพลูกไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับแล้วก็ไม่ขอพูดเรื่องนี้อีกเธอบอกเธอสะเทือนใจจริงๆ ค่ะโอ้สะเทือนใจจริงเนาะ ฮะ ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากมาให้ข้อมูลค่ะวันนี้ ไม่มีใครอยากให้เอาลูกไปไว้อย่างนั้นหรอกค่ะ ไม่รู้ค่ะ พยายามลืมมาสองหลายปีแล้วค่ะเรื่องนี้แต่เท่าที่ทราบรู้ว่า อืม คือเราไม่รู้เลยครับ อ๋อ ครับ
ตำรวจจะประสานขอข้อมูลจากโรงพยาบาลนครพิงตรวจสอบประวัติก่อนนะ
ว่าเด็กเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตามคำกล่าวอ้างหรือไม่นะครับ ค่ะ